ส่วนเหตุการณ์นี้ก็โหดเหมือนกันค่ะเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไป
เราตามความคืบหน้าให้นะคะเห็นภาพเหตุการณ์ชัดเลย
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังเกิดเหตุที่จังหวัดตรังนะคะ
บ้านหลังนี้ทำเป็นอู่ซ่อมรถเจ้าของอู่ซ่อมรถขับรถกลับมาจะเข้าบ้าน
เจ้าของอู่เป็นคนขับผู้ชายนะคะภรรยานั่งข้างลูกน้องนั่งหลัง
ซึ่งเป็นญาติกันลูกน้องลงมาจากรถปุ๊บคนร้ายมาเลยสองคนดักซุ่มอยู่
คุณผู้ชมดูประกายไฟนะคือกระหน่ำยิงอะ ยังก็ในหนังอะ
ใช่เป็นปืนสงครามเป็นอาก้าเลยนะคะ คือลูกน้องนี่มาเปิดประตูรั้ว
ใช่ลูกน้องอยู่ข้างนอกคือโดนยิงลูกน้องบาดเจ็บสาหัส
ภรรยาก็บาดเจ็บสาหัสแต่เจ้าของอู่ที่เป็นคนขับอะเสียชีวิต
เพราะว่ามันมันบุกเข้าไปตรงประตูคนขับเลยตั้ง ตั้งใจกระหน่ำตรงคนขับเลยอะ
อ่าผู้เสียชีวิตคือนายธวัชชัยกลับขันอายุห้าสิบสาม
เป็นเจ้าของอู่รถธวัชชัยการชั่งก็คือที่บ้านหลังนี้แหละค่ะ
เขาทำเป็นอู่ภรรยาคือนางอำภากลับขันอายุห้าสิบสี่
นั่งอยู่ข้างคนขับนะคะนายสมชายสนมน้อยลูกน้องก็มีศักดิ์เป็นญาติกันนี่แหละ
เขาอยู่ข้างหลังแล้วเขาลงมาจะเปิดประตูก็เลยอยู่ด้านนอกตามภาพในกล้องวงจรปิด
ภรรยากับลูกน้องบาดเจ็บค่ะคนร้ายสองคนที่ก่อเหตุกระหน่ำยิงแบบโอ้โห
แบบนี้เนี่ยนะก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไป คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะนี่คือผู้ตายนะคะ
เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลศพของผู้ตายมีญาติมีเพื่อนมาร่วมงาน
แล้วก็มาให้กำลังใจครอบครัวกันตลอดทั้งวันค่ะ ทีมข่าวได้คุยกับลูกสาวผู้ตาย
นางสาวอำภาวันกลับขำลูกสาวของผู้ตายบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุเขาก็อยู่ในบ้านนะ ได้ยินเสียง
แต่นึกว่าเป็นเสียงประทัดเสียงมันดังปั้งปั้งปั้งหลายนัดเลยนะคะ
ให้สามีออกไปดูปรากฏว่าเห็นว่ารถพ่อถูกยิงจนพลุนไปหมดทั้งคัน
แล้วแม่ก็ตะโกนบอกว่าแม่ถูกยิงแต่พ่อตายแล้ว
อืมก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาช่วยค่ะเมื่อคืนหมาก็เห่าเสียงดัง
คืนวันเกิดเหตุก็เนี่ยก็กลัวว่าคนร้ายก่อเหตุเสร็จ
คืนวันถัดมาจะย้อนกลับมาอีกหรือเปล่าเพราะยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ
แต่ตำรวจก็มาคอยคุ้มกันที่บ้านให้ ลูกสาวบอกว่า
พ่อไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมายอะไร
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวแต่จะเป็นเรื่องอะไรก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะ
ลูกสาวบอกว่าก็พอจะรู้ปัญหาส่วนตัวของพ่อบ้างแต่ไม่อยากจะฟันทง
ส่วนแม่กับน้าที่บาดเจ็บตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาล จากตอนแรกที่แบบปลอดภัยแล้วแต่คือตอนเนี้ยอาการแม่น่าเป็นห่วงแล้วเพราะหมอเขาได้เจาะเจาะ ใกล้ๆปอดเพราะเพราะกระสุนอะมัน ไปเฉียดใกล้หัวใจอะค่ะค่ะ
ก็มีบาดแผลหลายหลายจุดอยู่ ค่ะแล้วก็เหมือนมีที่ที่กระดูกกระสุนไปฝังอยู่ใกล้ใกล้กระดูกแต่ไม่ทะลุกระดูกอะค่ะคือรอการผ่าตัด หมาเห่าอีกแล้ว
แล้วทีนี้หนูก็เลยเรียกเรียกชื่อหมานาดี้นาดี้แล้วมันก็เงียบไป
แล้วมันก็เห่าอีกอะเห่าเห่าเห่าอยู่อย่างนั้นนะคะ
จนหนูแบบโทรแจ้งตำรวจหมามันเห่าเหมือนคืนนั้นเลยนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโอเคเดี๋ยวจะส่งสายตรวจมาดูให้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าน่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลนะคะ น่าจะต้องใช่คนมีอิทธิพลนะคะ
ถ้ามันไม่ใช่มันคงไม่ทำกันขนาดนี้หรอกค่ะมันโหดมากอะพี่ คือ พ่อหนูก็เป็นแบบเป็นคนดีอะ ไม่น่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ค่ะ อืมส่วนลูกสาวคนเล็กของผู้ตายนะคะ
นางสาวสิริรักษ์กลับขันอยู่ที่ภูเก็ตทำงานอยู่ที่นั่น
ก็เล่าให้ฟังว่าพ่อรักครอบครัวเพื่อนฝูงรักมาก
เป็นคนสนุกสนานเฮฮาทำธุรกิจก็มีคนรู้จักเยอะ
คนก็นับหน้าถือตาเชื่อถือค่ะไม่เคยมีปัญหากับใคร
ก่อนเสียชีวิตยังคุยกับพ่ออยู่เลยว่าถ้าทำงานที่ภูเก็ตครบสองปีจะกลับมา
แถวบ้านมาดูแลพ่อแม่แต่เนี่ยคุยกับพ่อได้วันเดียว

ให้แกไม่ต้องเป็นห่วงพ่อให้มาเยอะแล้ว
ค่ะ คือ พ่อทำพ่อเหนื่อยมาเยอะแล้ว
สมควรที่จะพักพ่อไม่เคยปฏิเสธทุกอย่างที่ลูกต้องการ
ให้ในสิ่งที่ดีที่สุดทุกครั้งที่พ่อโทรหา
จะบอกตลอดว่าป่ารักลูกนะป่าทำทุกอย่างเพื่อลูกนะ
สาเหตุที่นายธวัชชัยเสียชีวิตเนี่ยนะคะจากสภาพศพเนี่ยค่ะ
คือถูกยิงด้วยปืนสงครามเลยนะคะแล้วกระสุนเนี่ยเข้าขมับขวา
กระโหลกฉีกขาดแล้วก็เป็นแผลเวอะหวะเต็มไปหมดเลยค่ะ
กระสุนเข้าชายโครงขวาเข้าเอวเข้ากลางหลังทะลุหน้าท้อง
เป็นสิบนัดนะคุณผู้ชมคือเสียชีวิตคาที่ในรถเลยนะคะ
ส่วนภรรยาถูกยิงที่ต้นแขนขวาแล้วก็ที่หน้าท้อง
นายสมชายที่เป็นลูกจ้างแล้วก็เป็นญาติกันเนี่ยนะคะถูกยิงที่หลัง
ทะลุหน้าท้อง ตัวภรรยากับตัวลูกจ้างเนี่ย
ยังบาดเจ็บยังอยู่โรงพยาบาลอยู่คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเรา
ไปคุยกับเพื่อนบ้านที่เป็นคนช่วยอะค่ะ
ช่วยลูกจ้างที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่เขาถูกยิงแล้วก็นอนอยู่นอกรถ
นะครับเขาเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงปืนก็เลยวิ่งออกไปดู
เห็นว่าเจ้าของอู่ถูกยิงตายคารถภรรยาเจ็บลูกจ้างที่ถูกยิงเนี่ย
ยังพอมีแรงวิ่งไปที่ร้านหมูกระทะถูกยิงเขาที่ท้อง
แล้วเขาก็เลยไปช่วยเพราะเขาเห็นไงลูกจ้างบอกว่าช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยผมถูกยิง
ก็เลยเรียกเด็กแถวนั้นอีกสองคนรีบพาส่งโรงพยาบาล
เท่านั้นเอง แล้วก็นั่งนิ่ง แล้วก็เริ่มมีนอนแล้วเจ็บหัวเจ็บแล้ว ทีมข่าวของเราก็ถามความคืบหน้าทางคดีกับตำรวจให้ด้วยนะคะ
แต่ตำรวจตอบแค่สั้นว่าจับคนร้ายได้แน่
ตอนนี้รู้มูลเหตุความขัดแย้ง

แต่ขอรวบรวมหลักฐานให้มันแน่นหนาหน่อย
ตอนนี้กำลังเร่งล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีนะคะไม่รู้ว่าโกรธแค้นอะไรกันมา